หลายคนเห็นแล้วก็รู้สึกสงสารนะคะ
ผู้ชายคนนี้เขาป่วยเป็นโรคอ้วน
น้ำหนักเกือบสองร้อยกิโลกรัม
แล้วก็มีการไลฟ์เพื่อที่จะขายเสื้อผ้า
ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะมันเกิดเหตุการณ์
เพราะว่าเขาขับรถไปส่งของให้กับลูกค้า

จนทำให้ขาหักเดินไม่ได้
ทีนี้แม่ก็เสียชีวิตด้วยค่ะ

แล้วทุกวันนี้ต้องจ้างรถสามล้อมา
เพื่อที่จะรับเสื้อผ้าไปขายที่ตลาด
เดี๋ยวดูเรื่องราวนี้หน่อยนะคะ
ก็ช่วยเอาของอันโน้นอันนี้ให้กินบ้างสงสารกัน นั่นแหละพอดีมีสตังค์ขายเสื้อผ้าก็ จ้างสำล้อก็ไปรับมา น้องก็คานขึ้นรถ
แล้วหนูก็ค่อยมาช่วยจัดจัดจัดร้านให้อย่างเงี้ย
พอจัดร้านเสร็จแล้วก็ตอนเย็นแกก็กลับบ้าน
กลับที่ห้องนะคะแต่ก็อยู่คนเดียวไม่มีใครดู
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะ

รัฐช่วยด้วยเราจะเห็นภาพนี้ค่ะคุณผู้ชมคือ
ซึ่งเขามีอาการเป็นโรคประจำตัวคือเป็นโรคอ้วน
น้ำหนักเนี่ยร้อยเก้าสิบกว่ากิโลกรัมแล้วก็ไม่สามารถเดินไปไหนมาไหนได้เองนะคะ
เพราะว่าขาข้างซ้ายเนี่ยหัก ภาพที่เราเห็นคือ
คุณบอลก็กำลังเรียกลูกค้าให้มาอุดหนุนซื้อของ
ซึ่งของที่เขาขายเป็นเสื้อผ้าแฟชั่นวัยรุ่น

คนก็เดินวนเวียนมาเอามาดูเสื้อผ้ามาเลือกซื้อบ้าง
บางคนเขาเห็นสงสารก็ซื้อไปตัวสองตัว
คุณบอลเล่าให้ฟังนะบอกว่าก่อนหน้านี้
ทั้งตัวคุณบอลแล้วก็แม่อยู่ที่บ้านของน้า
แล้วหลังจากนั้นแม่ก็ป่วยติดเตียงหลายโรค
ก็เลยต้องมารักษาตัวที่โรงพยาบาลกำแพงเพชร
ซึ่งระยะทางในการเดินทางกว่าเจ็ดสิบกิโลนะ
ทีนี้ก็เลยตัดสินใจมาเช่าห้อง
อยู่หลังตลาดศูนย์การค้ากำแพงเพชร
แล้วก็ดูแลแม่ที่ป่วยติดเตียงไปด้วย
แม่ค้าที่เขาอยู่ในตลาดก็เห็นว่า
บอลเนี่ยเป็นคนกระตันยูแล้วก็กำลังเดือดร้อนด้วย
เขาก็ช่วยเอาเงินมาเนี่ยนะรวมกันมาทำทุนซื้อเสื้อผ้า
ให้ซื้อเสื้อผ้าไปขายคือเขาให้ทุนมา สามพัน บาท
ทีนี้ที่ผ่านมาเนี่ยก็ขายเสื้อผ้าอยู่ในห้องนี่แหละค่ะ
โดยการไลฟ์ผ่านทาง เฟซบุ๊ก ออกมาขายที่ตลาดบ้างช่วงกลางวัน
วันที่เกิดเหตุเนี่ย ตัวคุณบอลเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค
ไปส่งสินค้าให้กับลูกค้า
แล้วระหว่างทางนี้นะคะรถเสียหลักพลิกคว่ำ
ก็ทำให้แขนแล้วก็ขาด้านซ้ายหักสองท่อนเลย
ทีนี้เมื่อกลางเดือนมีนาที่ผ่านมา
แม่ที่เป็นผู้ป่วยติดเตียงก็จากไปด้วยอาการป่วย
แล้วยิ่งตอนนี้ค่ะคุณผู้ชมเศรษฐกิจไม่ดีด้วย

กำลังของคนที่จะมาซื้อสินค้าที่ไลฟ์
มันก็น้อยลงไปเพราะว่าคนก็ไม่มีเงินที่จะซื้อเหมือนกัน
ทำให้คุณบอลเองก็ไม่มีรายได้
ทุกวันนี้ต้องออกมานั่งขายเสื้อผ้าตรงตลาดศูนย์ตรงนี้

บอลก็บอกว่าขายไม่ค่อยได้ขายไม่ค่อยดีเลยนะคะ
ลำบากไหมเวลากว่าจะไปออกไปขายแล้วต้องขึ้นสามล้อถลาย

ตื่นเช้ามาก็ปวดท้องก็ต้องรีบกระเทิบกระเทิบกระเทิบไป
ถ้ากระเถิบไม่ทันก็ผมก็ไม่รู้ว่าเป็นไงแต่กระเถิบทันตลอดครับแต่
ตอนนี้ก็อาบน้ำขึ้นเตียงก็ลำบากครับเราต้องเขย่งอะไรเงี้ยครับ
ถ้าสมมุติมีหมอที่เขามีความสามารถรักษาเรา
ให้หายจากอาการโรคอ้วนได้เพื่อที่จะให้ขาเราดีขึ้นเนี่ย

ก็ขอความช่วยเหลือผมด้วยนะครับผมแบบอยากผอมครับ
ผมกินเยอะผมกินน้อยยังไงมันก็อ้วนครับ
เพราะผมเคยผมลดน้ำหนักแล้วเคยกินแบบว่าน้อยแล้วยังไงก็ไม่ลดครับ
เต็มที่ก็ลดแค่โลสองโลแล้วกินปุ๊บแล้วก็ขึ้นมาเหมือนเดิมครับ

ถ้าเกิดอาการอ้วนมันลดลงขาก็มีโอกาสหาย
ใช่ครับพี่ตอนนี้ผมก็ยังไม่รู้เลยว่าขาจะเดินได้หรือเปล่าครับ
หมอนัดเดือนหน้าก็ยังไม่รู้ว่าจะมีตังค์ไว้หรือเปล่าครับพี่

นี่ค่ะยังไม่รู้เลยว่าสุขภาพตัวเองจะเป็นยังไง
แล้วก็จะมีเงินไปหาหมอหรือเปล่าเนี่ยนะคะดังนั้นใครอยากช่วยเหลือเนี่ย
ก็สามารถโอนเงินไปช่วยเหลือได้นะคะให้บัญชีทกศเอาไว้
เลขที่บัญชี ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง เก้า สอง สอง เจ็ด ห้า แปด ศูนย์ สาม นะคะ
ชื่อบัญชีนายถิติพงศ์อุดชินนะคะ
นี่คือเขาบอกว่าทุกวันนี้ก็ต้องให้รถสามล้อมารับ
แล้วก็เอาเสื้อผ้าไปส่งเพราะว่าตัวเขาก็ไปไหนไม่ได้
จากขาหักแบบนี้เป็นกำลังใจให้นะคะ
มีเรื่องเดือดร้อนอะไรก็ส่งเข้ามานะฮะ
เดี๋ยวไทยรัฐของเราช่วยด้วยนะครับ